ที่จังหวัดกระบีคุณผู้ชมครับพระลูกวัด
หลอน หลอนยา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแก้วโกวรารามแหละนะ

นี่คือตอนที่เจรจาแล้ว

พบว่าที่กุฏิพระมีพระและชาวบ้าน

กุฏิมีพระลูกวัดอายุประมาณสามสิบปี

ด่าพระด่าชาวบ้านทั่วเลย

ตำรวจมาเริ่มสงบลงนะครับ
แต่ยังกระวนกระวายอยู่เดินเข้าออกกุฏิอยู่
บนบนบนอยู่นะนี่นี่ท่านรองเจ้าอาวาส

ก็ใช้ธรรมะสอนโอ้คุณผู้ชมครับ
นี่ฮะท่านนั่งเทศซะ

ลาศิกขาเถอะท่านนะ

ขอนอนก่อนให้หมดฤทธิ์ยาก่อน
นะครับจากนั้นจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะศึกเอง
จะเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่อไป

ที่ถูกบุกเข้ากุฏิเนี่ยนะครับเล่าบอกว่า

จู่เกิดอาการหลอนคล้ายคนเสพยาครับ
เดินถือค้อนเข้าไปในกุฏิของรองเจ้าอาวาส

ตรงนี้อยากชวนคุยนิดนึง จากการตรวจสอบประวัติพระรูปนี้
ก่อนจะมาบวชเคยอารวาสเพราะเสพยาบ้ามาแล้วหลายครั้ง
แล้วเคยติดคุกคดียาเสพติดอันนั้นไม่คุยที่จะคุยคือพารากราฟต่อไป อืม
จนญาติญาติเอือมละอายังไงครับท่าน คือท่านไม่เอาแล้วอะ
ท่านดูแลไม่ได้ พอติดยาก่อความเดือดร้อนวุ่นวายที่บ้านท่าน
ท่านให้มาบวชนะครับ ผมถามจริงนะผมอ่านข่าวแบบนี้
เจอเยอะแล้ว นะครับบางทีนะขอขออภัยคือ ติดคุกมาบ้าง
ไม่มีอะไรมั่ง เองไปบวชเถอะนะติดยาดูแลไม่ได้เองไปบวชเถอะ
คือหวังว่าจะเป็นคนดีขึ้นอย่างนี้เหรอ?
คือจะให้ธรรมะถามจริงว่าจะให้ธรรมะกล่อมกล่าวให้เขาเป็นคนดี
หรือว่าเนี่ยนี่ข่าวบอกมาเลยที่บ้านเอือมแล้วก็เลยให้มาบวช
คือผมระมัดระวังมากนะในการที่จะถามคำถามนี้
เพราะว่าผมเป็นศาสนิกอื่นแต่ว่าข่าวที่ผมอ่านมาอ่านมา
ตั้งแต่หนุ่มจนแก่เนี่ยอย่างนี้ทุกทีเลย คือดูแลไม่ได้
เองไปบวชซะเองไปบวชเถอะผมว่าวัดไม่ใช่นะ
วัดเป็นสถานที่ที่คนไปเรียนธรรมะนะครับไปกล่อมกาวจิตใจ
แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ผมว่าคุณผู้ชมว่ายังไงไม่รู้ต้องขออภัยด้วย ค่ะ